ผู้ชมไปอีกหนึ่งจุดค่ะที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยที่นี่ก็มีการจัดประเพณีมหาสงกรานต์แบบวิถีไทยวิถีพุทธนะคะ
ชาวบ้านก็ร่วมส่งน้ำพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองกว่า สี่ร้อย ปี บรรยากาศสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ เทศกาลสงกรานต์แบบวิถีไทยวิถีพุทธของชาวอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
วันนี้ชาวบ้านร่วมพิธีส่งน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดศรีโพชัย
ท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ
พิธีส่งน้ำองค์พระเพชรและพระพุทธรูปที่วัดศรีโพชัย ตำบลแสงพา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย
ในแบบวิถีไทยวิถีพุทธดำเนินไปด้วยความศรัทธาอันแรงกล้า
เนื่องจากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านมาสี่ร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
ในวันปีใหม่ชาวบ้านได้มารวมตัวกันที่วัดศรีโพชัย ตั้งแต่คนเฒ่าคนแก่ไปจนถึงเด็กและวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะ
ทุกคนค่ะต่างนำน้ำอบน้ำหอมมาส่งน้ำพระและผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขสนุกสนานค่ะ
นอกจากนี้นะคะในช่วงบ่ายค่ะ ชาวบ้านได้ร่วมกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน
โดยเฉพาะการเล่นลูกสะบ้าทำให้บรรยากาศนั้นคึกคักเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ
เพราะเมื่อถึงเทศกาลสงกรานของทุกปี
ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันร่วมพิธี
และก็ประเพณีโบราณที่วัดแห่งนี้ล่ะค่ะ
ประเพณีสงกรานต์ที่วัดศรีโพชัยในปีนี้
ได้ร่วมกับวัด ชุมชน ชาวบ้านในพื้นที่ ส่งเสริมกิจกรรมพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อสืบทอดประเพณีสงกรานต์ในวัด รวมไปถึงท่องเที่ยวเชิงวิถีไทย วิถีธรรมอีกด้วยค่ะ